คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะว่า

สำหรับพระร้ายในจอหลายคนบอกเลยว่า
ได้ใจสาวอย่างเรากันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยคุณผู้ชมค่ะ

แม่ได้กินซีนพระเอกหลายคนไปเลยล่ะจ๊ะ
หลายคนเนี่ยโอ้โหเผลอใจอยากตกอยู่ในอ้อมกอดของพระรายให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวกันไปเลย
สตาร์ทกันที่นักแสดงหนุ่มเจ้าบทบาทก๊อตจิรายุ
ก่อนจะเดบิวต์มาเป็นสามีแห่งชาตินะคะ

ก๊อตก็คือพระร้ายยืนหนึ่งคนหนึ่งนะคุณผู้ชม
ชันความหล่อความเข้มกับพระเอกดังมามากมาย
ไม่ว่าจะเป็นหมากปารินจากละครเรื่องคมแฝก
เจมส์จีรายุณเดชนคุกุยมิยะโอ้โห
รวมไปถึงบทบาทพระเจ้าเสือในละครเรื่องบุภเพ
สันนิวาสเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแจ้งเกิดเลยนะ
โดยซิกเนเจอร์ของหนุ่มก๊อตเนี่ยต้องยกให้กับซิกแพคสุดเฟิร์มคุณผู้ชมดูสิ
กล้ามท้องเนี่ยเป็นลอนเลยนะคะแล้ว
แววตานางก็แบบเกรี้ยวกราดมาก
แล้วก็กล้าวใจแฟนละครทั่วประเทศ

ดูแบดบอยยังไงนะร้ายกาดในเพียงแค่ละครเท่านั้นนะคะ
แต่บอกเลยว่าตัวจริงเป็นดาราจิตอาสานัมเบอร์วันเลย
จิตใจดีใครลำบากอะไรนะช่วยเหลือตลอดเลย
เคล็ดลับความเป็นพระร้ายในจอของอาร์ตนะคะอยู่ที่การทำการบ้าน
ศึกษาบทก่อนทุกครั้งเลยเรานะคะร้ายยังไงเนี่ย
ก็ชนะใจคนดูร้ายยังไงนะคะให้มันมีออร่าสูสีคู่กับพระเอกไปเลย
แต่แม้ไม่ต้องล้ำลึกขนาดนั้นนะฉากไหนอาร์ตถอดเสื้ออวดซิกแพค
โอ้โหบอกเลยดีมากเลยค่ะอาร์ตนะเออแล้วก็แววมาว่าตอนนี้อาร์ตก็
กำลังเปลี่ยนลุคให้หล่อกระชากใจไปอีกนะจ๊ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ตอนนี้พยายามเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนลุคความแบดยังอยู่แต่ยังให้ดู
ให้ดูสะอาดขึ้นดีกว่าก็เปลี่ยนเปลี่ยนลุคจากจากที่ไม่เคยทำผม
แสกทำอะไรอย่างเงี้ยก็มาทำแต่ความแบดยังอยู่นะฮะ
ความ bad อยู่ต้องเน้นความ bad ยังอยู่ เออ ก็เป็นแบบว่าเป็นลุคแค่
แดดบอยแต่จิตใจเขาก็เป็นคนดี แหมกลืนน้ำลายกันเอื้อกเลยนะคะ
ไหนก็ไหนแล้วเพื่อนกำลังได้ฟิลไปต่อเลยค่ะ
กันที่พระร้ายวิกอโศกกันหน่อยขอนำเสนอสองคนรวดมาเลย
คนแรกนี่น้องไบร์ทนรพัฒน์พลิกจากคนดีสุดคั่วในละคร
พิษรักรอยอดีตนะมาชั่วสุดขีดกันไปเลยในละครใต้ล่า
ประชันกับต่อธนภพค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะไบรท์ก็เล่นไลฟ์แบบตะโกนเลย
เออฟีดแบ็คดีเกินคาดคุณผู้ชมแฟนชื่นชอบ
ส่งให้บทพระเอกของต่อธนภพก็โดดเด่นทวีคูณเข้าไปอีก
เพราะว่าตัวร้ายก็เสริมส่งกันเข้าไปไง
เช่นเดียวกันกับพระร้ายจอมขโมยซีนคนใหม่ปานคมกริบค่ะ
คนนี้มาจากละครเวลากามเทพแจ้งเกิดมาจากบทบาทอันแสนบ้าคลั่ง
แล้วก็ความขาวเยาวยวนใจของซิกแพคนะฮะเคล็ดลับความฟิตของหนุ่มปั่น
ก็มาจากการที่เขาเป็นนักกีฬายิงธนูมาก่อนนะจ๊ะ
ตรงนี้ตรงนี้อกข้างซ้ายกลางหัวใจ แต่ละคนนะร้ายอย่างบ้าคลั่ง
แล้วก็หล่ออย่างบ้าคลั่ง เนี่ยพร้อมเสมอ ยิงมาเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
ให้มันโดนใจไปเลยโหร้ายอย่างนี้ก็น่าเกลียดไม่ลงหรอก
ละลายแล้วหล่อใช่ไหมล่ะ เอาคุณผู้ชม